ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองที่สงขลาค่ะ
เป็นเรื่องของวัยรุ่นอายุน้อยอยู่เลยไม่น่าว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
เป็นเด็กอายุสิบสามขี่รถจักรยานยนต์กันก็ยังไม่มีใบขับขี่เนาะ
ยังเป็นเด็กชายอยู่ เลย ใช่ไงแต่เขาก็ขี่กันไปกับเพื่อนเพื่อนอะซ้อนสาม
ปรากฏว่าไปเจอแก๊งวัยรุ่นอีกแก๊งนึงแก๊งนั้นหาว่าไปเบิ้ลเครื่องใส่
อ้าว ขี่ตามมา ยิงใส่เลยนะ คือวัยรุ่นพกปืนกันแบบโอ้โหยิงใส่ โอ้โห
น้องที่นั่งกลางอะ เสียชีวิตเลยอะเขาซ้อนกันมาสามคน ค่ะ
คนที่นั่งตรงกลางอะเสียชีวิตนะคะ ตำรวจสภรัตภูมิ
จังหวัดสงขลาได้รับแจ้งนะคะว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ยิงกันแล้วก็มีคนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านซาฟารี
ใกล้แยกเข้าชนรับประทานท่าชมวงฝั่งขาไปจังหวัดสตูนนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสามอืม
เด็กชายเอนามสมมุตินะคะนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างถนนแบบเนี้ย
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นถูกยิงเข้าที่หน้าเลยค่ะนัดหนึ่ง
กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลรัฐภูมิเพื่อให้แพทย์ชนสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ที่เกิดเหตุไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมีแค่นี้เลยอะค่ะแต่ว่าจากการสอบสวนเพื่อนของผู้ตาย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาอายุพอกัน
สิบสองสิบสามอย่างเงี้ยแต่ซ้อนสามกันมานะ
คือออกมาจากตลาดเปิดท้ายที่อยู่แถวแถวนั้นพอขี่ไปถึงจุดกลับรถสามแยกท่าชมวง
มันมีกลุ่มวัยรุ่นจอดรถจักรยานยนต์กันอยู่เร่งเครื่องเสียงดังกันอยู่
น้องสามคนนี้กลุ่มของผู้ตายเขาก็เร่งเครื่องรถแต่ไม่ได้ไปเร่งกวนอะไรกันนะ
เร่งเครื่องรถเพื่อที่จะหนี
ไม่อยากอยู่ใกล้กับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไงดูมันแบบเออรวมตัวกันมั่วสุมกันหลายคน
กลัวจะหนีออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นแต่ปรากฏว่าเสียงมันดัง
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นมันตามนะ คือมีทั้งชายทั้งหญิงอะ
สามคนขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเลยค่ะ แล้วก็เร่งเครื่องแซงขึ้นหน้าไปเลยค่ะ
หันมาถามกลุ่มของผู้เสียชีวิตว่าเมื่อกี้ใครเบิ้ลเครื่องรถนี่
เบิ้ลเครื่องก็ไม่ได้ถามอีกว่ามองหน้าทำไม มอง เอามองหน้า ก็ไม่
ก็ไม่ได้ชักปืนมาเลยคือคนที่นั่งตรงกลางกลุ่มคนก่อเหตุอะนะ
ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่กลุ่มของผู้ตายก็ไปโดนคนนั่งกลาง
เข้าหน้า โอ้โหร่วงลงมาเสียชีวิตเลยอะค่ะ
คือถูกยิงแล้วเนี่ยเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกว่า
ก็ขี่ต่อไปอีกแป๊บนึงนะมาจอดดูถึงรู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตนะคะ
คือเพื่อนแบบโอ้โหพับไปแล้วอะอืม